ใหม่ เอาอย่างนี้นัดกันดีกว่าเอาอย่างนี้แน่ ให้เยอะ
จริงนะทุกเช้าจะต้องเป็นอย่างนี้ถ้าเย็นนะจะ
เค มันมาติดตรงไหนรู้ไหมตัวเอกเอกแล้วก็จะยังไง สวัสดีก่อน ตกลงจะอะไรก่อน สวัสดีค่ะข่าวใส่ไข่ก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งเลย เอกเอกเอก

พลาดมาทุกครั้งเหมือนกัน ส่วนใหญ่เป็นมดดำโยนให้มดดำ

วันนี้เป็นรายเสือนะครับ วันนี้เป็นแม่เสือสาว

เราดูข่าวหน้าหนึ่งของไทยรัฐวันนี้กันสักนิดนึงค่ะพาด
โตเลยตำรวจสหรัฐบุกจับสองฆาตกรสังหารหนุ่มไทย

จับได้แล้ว เจ้าของร้านอาหารไทยชื่อไหมไทยถูกต้องเลย
จากกรณีเหตุสะเทือนขวัญคนร้ายโหดบุกยิงนายสมโพธินะคะหรือว่าคุณบอย
อารมณ์สุขอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของร้านอาหารไหมไทย
เมืองทักเกอร์รัฐจอร์เจียประเทศสหรัฐอเมริกานะคะที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยา
ทั้งยังชิงรถเก๋งส่วนตัวหลบหนีไปด้วย
ความคืบหน้าเมื่อวันที่ สิบห้า กันยาค่ะ
นายสมิททรัพย์วิบูลย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำรัฐจอร์เจีย
ที่สหรัฐอเมริกาก็รายงานว่า
เมื่อเช้าวันที่ สิบสี่ กันยาตามเวลาท้องถิ่นในประเทศสหรัฐนะคะ
ตำรวจเขตเดคลับเคาน์ตี้สามารถรวบสองผู้ต้องหา
ว่าจะเป็นคนร้ายสังหารโหดเจ้าของร้านอาหารไหมไทยได้แล้วนะคะ
ชื่อนายจาวิส สแตนฟอร์ด อายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นคนผิวสี
แล้วก็อีกหนึ่งคนคือนางสาวไอมณีเบิร์น
อายุ ยี่สิบสาม ปีแฟนสาว ซึ่งผู้หญิงคนนี้เนี่ยทำงานเป็นพนักงานของร้านไหมไทยด้วย
ทั้งสองคนถูกตั้งข้อหาร่วมกันก็คือฆาตกรรมและชิงทรัพย์
สอบความเบื้องต้นเลยก็ทราบว่านางสาวไอมณีเป็นผู้นัดแนะแฟนนุ่มมาชิงทรัพย์เจ้านายตัวเอง
แต่แฟนนุ่มเนี่ยเป็นผู้ใช้ปืนยิงนายสมโพธิเสียชีวิตแล้วก็ชิงรถไปด้วย
การสืบสวนของตำรวจจนนำมาซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ย
ตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดรวมไปถึงการสอบปากคำจากรอปภ.

อกจากนี้เลยก็ยังมีการให้ประชาชนท้องถิ่น
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์โทรศัพท์มาแจ้งเบาะแสด้วย
ทำให้สามารถติดตามตัวคนร้ายได้นะคะ
ส่วนที่วัดพุทธบูชาเมืองแอตแลนตาที่รัฐจอร์เจีย

ท่ามกลางชาวไทยชาวลาวรวมไปถึงชาวอเมริกา
ที่ที่รักแล้วก็ที่รู้จักกับคุณสมโพธิเนี่ยนะคะ
คนเดินทางมาร่วมงานโหดมาก
โหดมากเลยนะ แต่ผู้หญิงนี่คือเป็นเป็นเป็นอดีต ฆ่าชิงทรัพย์เลยอะ

เคยทำงานอยู่ เคยทำงานอยู่ที่นั่นแล้วก็
แบบว่าคบคิดกับแฟนหนุ่มของเขานี่แหละแล้วก็
ทำไมเป็นคนอย่างนี้ น่ากลัวมาก
ใช่ตอนนี้ที่สหรัฐอเมริกาชาวไทย
ก็ได้ร่วมกันจัดตั้งกองทุนส่งบอยกลับบ้านนะคะ
ก็เป็นการรวบรวมเงินค่าดำเนินการส่งศพคุณบอยกลับมาที่ประเทศไทย
โดยให้เจ้าอาวาสวัดพุทธบูชาเก็บรวบรวมเงินไว้
ซึ่งมีการจัดอภิษฐรรมศพคืนแรกยอดบริจาคในคืนแรกเลยนะคะ

ซึ่งเรื่องของการส่งกลับมาบำเพ็ญกุศลในเมืองไทยตอนนี้
ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องเอกสารต่าง

ก็สามารถที่จะนำตัวนำคุณสมโพธิกลับมาเมืองไทยได้นะคะ

กับทางครอบครัวคุณบอยที่เสียชีวิตด้วย

อืมจริงก็ไม่เห็นจะ ต้องฆ่าอะไรกันเลยเนอะ จะเอาก็เอาไปแต่ ใช่ ใช่

เขาเป็นคือที่นั่นเขาเหมือนกับเมืองเขาแบบว่า โหดอยู่อะเนอะ ใช่
เอามาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ของไทยเหมือนกันนะครับ
ปสยึดทรัพย์ สองร้อยสิบ ล้านนะฮะเครือข่ายสดายุ
นี่เลยนี่ก็พาดหัวใหญ่โตเหมือนกัน
นะครับตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดนะฮะแถลงผลกวาดล้างเครือข่ายยาเสพติดนะของนายสดายุ
นะฮะหลังจัดสัมมนา ขอบคุณตัวแทนจำหน่ายยา
เสพติด คือนายสดายุเนี่ยไปจัดสัมมนาที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งปรากฏว่า เออ
ตำรวจบุกไปถล่มมีสัมมนา
ลักษณะนั้นคือคำว่าสัมมนาม

ว่าเราจะมียอดขายอย่างนี้นะครับ
ผลประกอบการปีนี้ ผลประกอบการปีนี้เป็นยังไงนู่นนี่นั่น

นะฮะอย่างนี้ก็บอกว่าพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษรนะฮะ

ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะฮะ

นำโดยนะฮะนายสดายุเหลืองประดับใหญ่

จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะตำรวจบาดเจ็บหนึ่งนายนะฮะ

สิบสี่ คน นี่ นะครับ สวัสดีวันแห่ง มุ่นพี่มากล่าวไว้
โดยถูกวิสามันในหนึ่งคนนะฮะ
และดำเนินคดีกลุ่มเครือข่ายที่ถูกจับกลุ่มในข้อหา
ร่วมกันครอบครองยาเสพติดนะฮะจำนวน สิบเก้า ราย
รวมเป็น สามสิบสาม รายนะฮะโดยนายโน้ตหรือสรายุเนี่ย
แล้วก็พักพวกอีกสองคนเนี่ยยังหลบหนีได้อยู่
ก็ถือว่าเป็นความพยายามของตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดนะฮะ
ในการหาข่าวเชิงลึกกว่าสองเดือน
เพื่อสืบสวนหาพฤติกรรมถึงความเคลื่อนไหว
จนจับกลุ่มคนกลุ่มนี้ได้
แล้วก็ได้ของกลางเป็นยาบ้ารวมถึงอาวุธนะฮะที่ผู้ต้องหาเนี่ยมีครอบครองเอาไว้นะฮะโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวนมากเลย นะฮะเขาบอกว่าสองเดือนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการปิดล้อมตรวจจับกลุ่มนะครับผู้จับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเนี่ย หลังจัดสัมมนา อืม ค่ะ

ถูกตั้งข้อหาร่วมกันครอบครองยาเสพติดเพื่อจำหน่าย
จนสามารถจับกลุ่มได้ สี่ คนเสียชีวิต หนึ่ง คนหลบหนีไป สาม คน
หลังจากนั้นก็มีการขยายผลต่อไป
ก็ไปจับรายย่อยอีกสิบเก้าคน
ส่วนนายสดายุหรือโน้ตยังหลบหนีอยู่

เขาบอกว่าตอนนี้สามสิบสามลายแล้วนะฮะ
ของกลางเนี่ยนะฮะสิบหกรายการนะ
ยาบ้าน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพัน เมตร
ยาไอซ์หกกิโลกรัมยาอีหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเมตร
เคตามีนชนิดน้ำ สี่ร้อยยี่สิบ ขวด

กิโลกรัมกัญชา๑กิโลกรัม

พี่หนุ่มแบบว่า
เคย ได้ยินข่าว ว่าเขาเอายา ปลุกเซ็กเนี่ยไปให้ผู้ หญิงกินหรืออะไรมันคงคึกมากอะสิใช่ป่ะ

เออไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร
มีรถของกลางอีกสิบสามคันเงินสดสามล้านกว่าบาท
แล้วก็เงินในบัญชีที่อายัดไว้อีกหกแสนบาทอาวุธปืนเจ็ดกระบอก
พันธบัตรลาวอีก หมื่นเจ็ดพัน
ล้านกีบ คิดเป็นเงินไทยทั้งหมดเนี่ยนะฮะห้าสิบหกล้านบาท
โอ้โ ห โอ้โ ห

เขาบอกว่าถ้าจับเนี่ยคงจะต้องมีการต่อสู้กันแน่
เพราะว่านายสดายุเนี่ยพกอาวุธปืนแล้วก็คงไม่จำไม่จับง่าย
หลบหนีไปอยู่นะ
อันนี้ข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่เรากำลังติดตามกันอยู่เลยนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นการลุ้นกันสักหน่อย
ว่าจะผลออกมาเป็นอย่างไรจะรับโทษแบบไหน
นั่นก็คือจำได้ใช่ไหมคะนักเรียนหญิงม๕
ที่โรงเรียนโชคชัยสามัคคีค่ะที่โดนนายภัยทูล
ซึ่งเป็นครูวิชาภาระศึกษา
เอาแก้วคว่างไปโดนหน้า
แต่นางบอกว่ากระทบชิ่งนะแล้วก็มาโดนที่หน้าของเด็กนักเรียนคนนี้
จนกระทั่ง มีอาการเป็นในลักษณะของเหมือนกับเส้นประสาทเนี่ย
มันคงจะแบบว่าโดนกล้ามเนื้อถูกกดทับไป

มันก็เลยทำให้แบบว่าส่วนบริเวณของปากเนี่ยก็เบี้ยว
แล้วตาเขาก็ไม่สามารถลืมได้ด้วย

เสื้อสีโครงเหรอเสื้อเสือโครง อะไรแบบนี้ไหม
เสื้อสีโครง เสือโคร่ง
ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะว่าตอนนี้น้องเขาก็ได้รับการดูแล

แล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้องก็อยู่ที่กรุงเทพนี่แหละค่ะนะฮะ
ก็ได้ยื่นเรื่องนะฮะไปทางกระทรวงศึกษาธิการ
สาเหตุเพราะว่าเขาจะมีการสอบนะฮะปลายภาคกัน
ก็เลยจะขอสอบเนี่ยนะฮะ นอกสถานที่นะคะ แก้มาแล้ว
แล้วก็กำลังจะหาลือผู้ปกครองเนี่ยขอย้ายการศึกษาใช่
จากที่ที่เดิมเนี่ยจะไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง
แต่ว่าขอให้อยู่ใกล้บ้านของนาง
เพราะว่ามันจะได้แบบว่าไปมาสะดวก
ขอให้อยู่ในตัวเมืองของนครราชศรีมานะคะ

ตอนนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ดเนี่ยนะคะนายชูเกียรติวิเศษเสนา
ก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้า ถึงการดำเนินการสอบสวน
ความผิดทางวินัยของครูพระที่เกาะเหตุในขณะนี้เนี่ย
ก็ได้แบบว่ารวบรวมคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงกันอยู่นะฮะ
ซึ่งกำลังพิจารณาโทษความผิด
หากเห็นว่ามีความผิดวินัยไม่ร้ายแรง
ก็อาจจะมีการโทษตั้งแต่การภาคทัน ตัดเงินเดือนไปจนถึงลดขั้นเงินเดือน
แต่หากมีความผิดวินัยร้ายแรงก็จะมีโทษถึงปลดออกจากราชการไป
ถึงไล่ออกจากราชการ
ก็คาดว่าผลสรุปเนี่ยอาจจะสอบสวนภายในวันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งตอนนี้ครูพระคนดังกล่าวก็ได้ไปช่วยราชการ
อยู่ที่โรงเรียนบุญวัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ก็ตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ดจนกว่าที่ผลการตรวจสอบจะเสร็จสิ้นลง
คือจริงแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้มันก็มีกระแสดราม่าเพิ่มขึ้นด้วย
นะครับเพราะจริงแล้วเนี่ยตัวน้องเองตอนที่ให้สัมภาษณ์นะครับ
น้องก็บอกนะครับว่าน้องเนี่ยนั่งอยู่ในชายคานะฮะแล้วแดดมันลง
น้องก็เลยลุกขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเขยิบไปนั่งอีกที่หนึ่ง
คือยืนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็โดนอาจารย์หันมาเห็นพอดีครูพระเนี่ย
พอเห็นเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับด่าว่ามึงอะไรประมาณว่าแบบ
มึงไม่ช่วยไม่เชื่อในสิ่งที่กูสอนมึงแล้ว
เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปากเปรี้ยว

เสร็จปุ๊บณวันนี้ก็มีอีกฝ่ายหนึ่ง

เพื่อนเพื่อนบางคนของผู้หญิงก็ออกมาบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยนักเรียนหญิงคนนี้พูดไม่หมด
จริงแล้วน้องผู้หญิงคนนี้เล่นโทรศัพท์อยู่

ก็เลยเอาแก้วเนี่ยปลาใส่
แต่จริงแล้วในมุมของพี่นะ จะเล่นหรือไม่เล่น
ครูก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาแก้วไปปลาใส่
มันไม่ใช่ประเด็นที่จะมามาพูดอะเนอะ
ผมว่าถ้าเกิดว่าน้องเขาเล่นโทรศัพท์จริง

อย่าเล่นเก็บหรือยึดโทรศัพท์ไปหรืออะไรก็แล้ว

ไม่เด็กนักเรียนเขาถือกันอยู่แล้ว
แต่ว่าประเด็นมันคือว่าน้องไม่ได้อยู่ในห้องเรียน
อยู่นอกห้องเรียนซึ่งเป็นกำลังเรียนวิชาภาระอยู่
แล้วนอกห้องเรียนก็จะเป็นเหมือนกับเป็นลานนะฮะ
แล้วก็เป็นเหมือนกับหลังคาลงมาเหมือนกับเป็นนอกชาน

ก็เอาแก้วเนี่ยปลาผ่านกระจกออกมาโดนน้อง

แต่เรื่องโทรศัพท์นี้ขอร้องเลยนะเด็ก

เออเวลาสอนสอนเนี่ยเสียงโทรศัพท์มาดังเดิงเลยนี่ฉันจับคว้างให้

มาว่าน้องผู้หญิงคนนี้ที่กลุ่มเพื่อนนะฮะ

ต้องการเงินเหรอถึงได้ออกมาพูดแบบนี้

ชาวเน็ตก็เข้าไปต่อว่าต่อขานช่วยกันใหญ่เลย

มึงไม่เบี้ยวอย่างเขามึงก็พูดได้ดิ

แล้วคุณครูก็จะหงุดหงิดไหมคะ โกรธมากโกรธ

หรือไปเล่นในเวลาเรียนถูกไหมฮะ

หยิบมาจากมือมาเลยคว่างลงไปกับ ลงกับพื้น อันนี้ เอางั้นเลยเหรอคะ

ก็ยังดีกว่าทำร้ายเหมือนแบบว่า

มะละกอออกลูกเป็นเขาควาย

กลับมาข่าวใส่ไข่
โอเคมาดูข่าวนี้นะฮะ
ฮือฮามะละกอประหลาดออกลูกคล้ายเขาควาย

ผู้สื่อข่าวนะครับบอกว่าได้พบกับ
นายชาตรีฉายาพงศ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี

อยู่ในโรงเรียนในร้อยจปรนะครับ
แล้วก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

ตนเนี่ยได้ใช้เวลาว่างปลูกต้นมะละกอกว่า ยี่สิบ ต้นนะครับ

แต่ที่แปลกมากก็คือว่าต้นมะละกอที่เขาปลูกเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมครับ
อยู่ดีเนี่ยนะฮะออกลูกแบบประหลาด

เป็นแบบคาราบาลเห็นไหมเหมือนเขาควาย
บางลูกเนี่ยก็คล้ายพญานาค
หลังจากนั้นเนี่ยไม่กี่วันต่อมานะฮะ
มีชาวบ้าน แห่ไปที่บ้านเขา

หนึ่งในนั้นนะฮะหนึ่งในนั้นคือเพื่อนบ้านใกล้เลย

นางตุ้ยเนี่ยนะครับไม่ได้เดินผ่านบ้านเขาแล้วเห็นนะ

ทูบเทียนมาจุดไหว้มา
ละกอว่ะ เออแล้วเขาเขาว่ายังไงคะ
ถูไปถูมาแล้วใช้แป้งเนี่ยเป็นแป้งเย็น

เลขมันจะได้ออกมาชัด หนาวจังเลยผม
อะไรอย่างเงี้ยเหรอ มันจะกอแล้วปูด
เช้าไป ใส่เผื่อจะถูกหวยเพราะใส่หลายงวดไม่ถูก วันนี้เรา เป็นเคล็ดใหม่ ถือเคล็ด โถ่ นางถือเคล็ด
เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแป้งเย็นเนี่ยมันจะอนูมันมันจะเกาะเลขเร็วมาก อ๋อเหรอมันจะเห็น
ถ้าเกิดเป็นแป้งมันหรือแป้งอื่นเนี่ยกลัวมันจะแบบตกสะเก็ดหรือว่าตกตกผลึก
ใช้เวลาเกินไป ตายเพื่อนฉันเก๋มากเลยอะ
ดูข่าวใส่ไข่ในเน็ตที่ลอนดอนอยู่นะ ตอนนี้ เก๋มากฮัลโหล อ้อม เอ อแล้วส่งรูปมาให้ดูด้วย
สวัสดีนะครับ บ้านเสร็จยังอาจจะไปนอนที่บ้าน

ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณตุ้ยนะครับบอกว่า การใช้

ได้ชุ่มชื่น มะละกอจะรู้สึกถึงความเย็น และ ก็จะได้เห็นเลขได้ชัดขึ้นด้วย อ้าวเหรอโอ้ มะละกอ รู้สึก เพ้อมากเลยนะเพ้อ
คือเหตุผลของแองจี้ยังเข้าใจได้นะ
หลังจากนั้นนะฮะในเวลาต่อมาได้มีผู้คนเนี่ยแห่มาขอเลขเด็ดกันอย่างคึกคักนะ
สร้างความประทับใจให้นายชาตรีว่ะเจ้าของต้นไม้

ภูมิใจว่ามีคนมาขอหวยที่บ้านฉัน
หลังจากนั้นนะฮะเลขที่ออกมาที่เขาเห็นกันในตัวมะละกอนะ
เป็น เก้าห้าสาม หนึ่งสองเก้า สอง อืม อะเก้าห้าสาม
ตัว สามแปด และ
สามเก้า โอ้โหเอาล่ะ

แรกหนูนึกว่าแบบดูจากรูปร่างลักษณะ

ที่ไอ้ทูบนี่งอเป็นเลขเนี่ย

จำได้แม่นยำมากเลยนะพี่หนุ่ม
ตั้งหลายงวดแล้วนะ ตั้งแต่โอ้ย

ดูดูดูทูบดิ
โดนเลย แล้วพี่ม้ามีไหมรอบนี้มีไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่ชอบ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ

ยังทันอยู่ ไม่ชอบเรื่องแบบนี้ เออ
ไม่ชอบเรื่องแบบนี้เอ้างั้นเอาเรื่องแบบนี้ก็แล้วกัน
เขาบอกว่าเป็นแบบว่าร่วมงานอายุวัฒนมงคล
อันนี้อยู่ที่วัดพระธาตุดอยคำอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า
ก็มีงานอายุวัฒนามงคลของพระครูสุนทรเจติยารักษ์
หรือว่าครูบาพินนะคะเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำครบรอบ หกสิบสอง ปี
โดยในปีนี้ก็ต้องบอกว่ามีเถระพระเถระดังๆเนี่ยมาร่วมงานมากมายเลยทีเดียวนะคะอย่าง
อย่างเช่นครูบาอุ่นอายุ หนึ่งร้อยสอง ปี วัดโรงวัว

ก็มีการฟ้อนรำมีกองสะบัดชัย
จนถึงพิธีสืบชะตาแบบล้านนาด้วยนะคะ
แต่ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยบรรดาผู้เสี่ยงโชค

โอ้ที่ลอนดอนสวัสดีค่ะ

บอกว่าเดี๋ยวก็เดินค่ะจากลอนดอนเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สวัสดี

เศรษฐีอยู่ทั้งนั้นเลย
เขาบอกว่ามีผู้เสี่ยงโชคเนี่ยก็ไปร่วมงานกันอย่างคับข้างเลยนะคะ
ต่างก็นำเลขพิเศษไปซื้อกันจำนวนมากเลย
เลขที่ว่านั้นเนี่ยก็มีตั้งแต่เลขวันเกิดของหลวงพ่อก็คือหนึ่ง

แล้วก็เลขทะเบียนในบาทน้ำมนต์ที่ครูบาหลายท่านเนี่ยทำพิธี เลขทะเบียน
เลขเลขเทียนในบาท
เลขเทียนในบาท เลขเทียนในบาทน้ำมนต์ที่ครูบาทำพิธีปลุกเสกเนี่ย
ก็มีเทียนลอยขึ้นมาเป็นเลขเขาก็บอกกันว่ามี
ห้าศูนย์ศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ มองยังไงว่าเป็นห้าเป็นอะไร

เห็นเมื่อวานมดดำพูดถึงพญาเต่างอย โอ้โหพูดห้านาที ตรงไหนวะเห็นแต่ศูนย์น่ะไม่เห็นห้า เลย ห้า นาทีห้านาทีมาแรง
กันพี่มดดำบอกเลขห้ามาแรง เลขห้ามาแรงใช่ไหม
ก็ต้องรอดู ทำไมงั้นน่ะ ผมไม่ซื้อเลขห้า ซื้อเลขอื่น
ผมมีในใจ คิดเอง มาจากไหนคะ โอเคค่ะ
อะไรนะเบอร์อะไรนะ คิดเองเดี๋ยวหลายคนก็ต้อง
ถามอีกว่าพี่หนุ่มมีอะไรให้หรือเปล่าอะไร

แล้วส่งมาบอกไว้นะว่าพี่ถูกหรือเปล่า ได้ได้ มีคนเดียวที่จะรู้ได้ เจ้ามือ เฮ้ยไม่ผมไม่ซื้ออย่างนั้น ไม่ไม่มีไม่มี ผมหมายถึงแม่ค้าที่แผง แม่ค้าที่แผงตอนไปซื้อเขาจะรู้ เจอกันเย็นนี้เจอกัน คือ ขอบคุณค่ะพี่ แม่ค้าที่แผง เห็นไหมคนเราเห็นไหมขายลอตเตอรี่ ว่าพี่ซื้ออะไรมาเขาจะ

ไม่เหมือนคุณลิลลี่คุณลิลลี่เขาไปมาโอ้โหซื้อทั้งแผงที่มัน ห้อยคอมา เออเธอคิดดูสิ แผงเดียวกับพี่ คุณลิลลี่ถูกแสนแปด

ผมขอแค่ถูกสองตัวผมก็ถือเป็นผู้ชนะแล้วล่ะ
ไปทำบุญหมดเลยอันนี้เอาเงินไปทำอะไรล่ะ
เธอต้อง เวลา ตั้งใจให้ ฮะ เอาเงินไปต่อยอดในในรอบต่อไป ไม่ได้เลยแต่ผมผมผมได้ผมก็ทำบุญนะทุกครั้งเลย กี่บาท อย่ามา เรื่องอย่างนั้นอย่าหมก
เวลาคุณบริโภคอยู่เป็นประจำเนี่ยนะมันไม่น่าเบื่อสามารถกินได้ทุกวันเพราะอะไรรู้ป่ะ

นักโภชนาการอินเดียเนี่ยเขาก็ได้ศึกษาพบว่ากล้วยหอมเนี่ยไม่เพียงแต่อุดมด้วยโพแทสเซียม
หากยังมีวิตามินซีแล้วก็แมกนีเซียมในระดับสูงด้วย
อุดมไปด้วยวิตามินบีแล้วก็เกลือแร่
อย่างไอโอดีนเหล็กซีลิเนียมนะฮะแล้วก็สังกษี
เมื่อรวมกันนะกับการรับประทานอาหารเป็นประจำวันของเราอยู่ทุกวันอยู่แล้วเนี่ยนะ
มันก็จะมีคุณประโยชน์หลากหลายอย่างมากเลย
คือช่วยรักษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพหัวใจ รักษาลำไส้ แล้วก็กระดูกแข็งแรง
แล้วก็ความจริงแล้วผู้ที่ระวังเกี่ยวกับการรักษาน้ำหนัก
เออนี่ไงเธอควบคุมน้ำหนักเนี่ยควรจะใช้การรับประทานอย่างนี้อยู่เป็นประจำ

คืออะไรฮะ ไข่กับกล้วย
ไข่ต้มนะ ไข่ต้มแล้วก็กล้วย ไข่ต้มนะ

มากิน ไข่ต้มกับ สำหรับมื้อเช้าใช่ไหมคะ

ไข่ต้องสองใบกล้วยหนึ่งลูก

อย่างนั้นไม่กินแล้ว คุณแม่หนูกินไข่สักสองแผงก็

แม่ไก่ได้ตัวอ้วนผี
กินได้ไก่

เท่านั้นเลยใช่ไหมคะ เท่านั้นใช่ไหม

กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยอะไรอย่างนี้ไม่มีไม่รู้จักไอ้โอเค
ต่อไปก็เป็นความโชคร้ายข่าวโชคร้ายของคนที่ชอบขับรถผิดกฎจราจร

ต่อไปนี้เนี่ยนะฮะเขาจะมีนโยบายแล้วนะครับว่าใครไม่จ่ายนะฮะเงินค่าใบสั่งเนี่ย
คุณไม่สามารถต่อทะเบียนรถยนต์ได้
คือเมื่อวานก่อนทางพลเอกประวิทย์วงสุวรรณท่านเป็นรองนายก
นะครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกราโหมเนี่ยนะฮะ
เป็นประธานประชุมบูรณาการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาการจราจร
ในเขตกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล
นี่นะครับมีตัวแทนจากกรมขนส่งทางบก
กรมทางหลวงประหลัดกรุงเทพนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมกันด้วยนะครับ
ก็ได้มีการหารือกันนะถึงการแก้ไขปัญหาจราจรที่ติดขัดในกรุงเทพ

ก็ตอนนี้เนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
มีอีกอย่างหนึ่งนอกเหนือจากการจราจรติดขัดที่เขาคุยกันไปแล้วเนี่ยนะฮะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งเลยที่ท่านบอกว่าคือเป็นเรื่องของการเสียค่า

เพราะว่าธรรมดาแล้วปัจจุบันนี้คนไม่ค่อยเกรงกลัวกฎหมายทางด้านนี้กัน

ถูกไหมฮะแต่ต่อไปนี้เนี่ยท่านก็บอกเลยว่า
ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยรถจะยิ่งติด
ถามว่าเพราะอะไรเพราะคนไม่ได้เกรงกลัวเรื่องนี้กัน

ก็เลยเข้มงวดต่อไปนี้ถ้าเกิดใครก็ตามแต่
โดนใบสั่งปุ๊บ ไม่ไปจ่ายค่าปรับ คุณต่อทะเบียนรถไม่ได้ ต่อไม่ได้อย่างเดียวไม่พอ เราไม่ไปจ่ายค่าปรับ
คุณโดนปรับมากขึ้นอีก สองถึงสาม เท่าอีก แต่ธรรมดาเสีย
อาจจะเสียห้าร้อย คุณโดนอาจโดนพันห้าเลย ห้าร้อยอื

แล้วนอกเหนือจากนั้นท่านก็ได้มีการประชุมกันนะครับ
บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องราวของการปัญหารถติดเนี่ยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของรถจักรยานยนต์รถสามล้อนะฮะ
ที่ขึ้นสะพานแล้วก็ลอดอุโมงเนี่ย
ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยพยายามป้องกันอุบัติเหตุทุกช่วงเวลาด้วยนะครับ
ก็จะห้ามรถจักรยานยนต์และรถสำล้อขึ้นสะพานแล้วก็ลอดอุโมง

ไม่รู้จะเป็นยังไงเพราะว่าทางคนขี่มอเตอร์ไซค
เขาก็เหมือนกับมีการออกมาพูดกันนะครับว่า
เขาก็เสียภาษีเหมือนกันทำไมเขาลงอุโมงค์ไปได้ อื
แต่ตัวท่านเองก็ต้องบอกว่าต้องการทำความเข้าใจให้มากขึ้นนะครับ
เพราะว่ารถจักรยานยนต์รถสำล้อเวลาขับขึ้นสะพานหรือลงอุโมง
บางทีเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยครั้ง
แล้วมันก็อาจจะทำให้รถติดต่อเนื่องไปอีก
ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะต้องขอความร่วมมือจริง

คือเข้าใจว่าทุกคนได้มีการเสียภาษีด้วยกันเหมือนกัน

แต่ว่าการที่ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถสำล้อลงไปในอุโมงหรือขึ้นสะพานเนี่ย
ถ้าเกิดอุบัติเหตุมันเกินคาดเดาได้
ท่านก็เป็นห่วงลักษณะอย่างนั้นนะฮะ
ก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง
เชื่อว่าต้องมีคนออกมาค้านถ้าเกิดมีเรื่องนี้ออกมาอีกนะ

ที่อเมริกายังทำอย่างหนักเลย
หมายการจราจรที่ต่างประเทศ เขาตัดแต้มตัด

ไม่งั้นติดคุกเลยถ้าเกิดใครมาขับเนี่ยเนอะเอ้าช่วงหน้านะครับ

ไม่อุ้ยเขาไม่ได้อ้วนขนาดนั้นแต่จริต โอ้ย เดี๋ยวกลับมา

ถูกต้องนี่เดินทางสายกลางเหมือนกันค่ะ
เมื่อวานนี้ได้ไหว้พระจันทร์กันไหมคะ?

ไหว้ทำไมมันขลุขระอย่างนั้นไปไหว้อะไร
เขาเป็นความเชื่อไม่ได้ว่าอย่างนั้น

ไปแบบว่ากล้องไปถ่ายดูแล้วตอนที่เขา ขึ้นไป บนบนดวงจันทร์เอาอีก แล้ว

หนูก็พูดแบบนี้เหมือนกัน เออ จริงป่ะ
ม่าหนูก็เคยพูดแบบนี้เพราะว่าเมื่อวานแม่เล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่มีนักบินอวกาศขึ้นไปบนนั้นปุ๊บอาม่าเลิกไหว้

แล้วเราก็บอกแล้วต้องไหว้ทำไมอะ

แล้วก็ทีหลังใครอย่ามาชมฉันว่าหน้านวลเหมือนพระจันทร์

บอกว่าเลิกงามยามดีเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
ตอนกลางคืนก็มีการขอพรพระจันทร์รวมไปถึง

การฉลองวันคล้ายวันเกิดของเพื่อน ด้วย ใช่พี่เหมียวขอขอขอถอยไปดูพี่เหมียวหน่อยได้ไหมฮะ ใช่ ไม่ถอยรูปถอยถอยถอย ลายอะ อ่าโอเคได้ เมียวอะเมียว ถอยไม่ได้ ถอยได้เหรอ ไม่ใช่ถอยรูป พี่เหมียวเนี่ย พี่เหมียว นี่ ถอย อ๋อถอยลาย ตกใจหมดเลย ที่บ้านของคุณอ้ำพัชราภาเนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าโอ้โหโสดแซ่บซีดมาก ถอยไม่ได้
มีเพื่อนมาไหว้พระจันทร์กันที่บ้านอย่างหนาแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็มีการฉลองวันคล้ายวันเกิดของเพื่อนที่สำคัญเลยก็มีอาจารย์ช้างนะคะ
อาจารย์ช้างก็ไปร่วมพิธีที่บ้านนั้นด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์ช้างเนี่ยเคยกล่าวเอาไว้ว่า
ไหว้ ชีวิตมันไม่มีอะบุพเพอะ ทำไมอะคะ โอ้ไม่อยากมีบุพเพแล้ว
อะไรแบบนี้ที่สำคัญนอกจากนั้นเนี่ยก็เรื่องไหว้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
ที่บ้านที่สระว่ายน้ำเมื่อวานนี้สิ

ไปดูภาพก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูว่าแซ่บไม่แซ่บ

คุ้นว่ามีเมียเธออยู่ด้วย

มีคุณเป้ยปานวาดนะคะคุณหนิงปณิตา

นี่ขนาดนี้ขนาดนี้แล้วทำไมสามียังจะแบบว่าไปอึดอัดคนอื่นได้ คนขวาคุณจา

มีคุณยุ้ยคุณยุ้ยพี่ยุ้ยป้าป้าพี่
แล้วคนข้างล่างนะคนข้างล่างนะไปเกี่ยวอะไรเขาอีกแล้ว
ไหนดูดิ ไม่เห็น ไปทุกมีทุกงานทุกแมททุก

นี่ไง คุณหนิงคุณหนิง
พี่หนิงเขาไปหมด

คนอื่นเนี่ยเขาใส่เป็นแบบเหมือนกับบิกินี่มีอะไรอย่างนี้

เป็น เหมือนกับเหมือนชุดแม่นางสมัยโบราณอะ สักอย่าง
ที่เป็นแบบที่มันเป็นทั้งตัวอย่างนี้ผมก็ไม่รู้ใช่ไหม นั่นแหละ

อ๋อเขาไม่อยากให้นี่นี่แหละนี่แหละนี่แหละแล้วก็มีมีคุณป๊อปคำเกษมนะคะ
ก็ไปร่วมงานนี้กันด้วยนั่นแหละเขาเรียกว่าโอ้โหคนนี่ไม่โฟกัส
หนึ่งเดียวในงานนี้ที่เป็นผู้ชายก็คือ

ก่อนฉันถามคำนึงแล้วทำไมเมียเธอไม่ปิดขนาดนั้น พี่เมย์ก็ไป

พอดีเขาอาจจะไม่ได้เตรียมตรงชุดอะไรไปก็ได้อะไรอย่างนี้
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาผ้าถุงตีโป่งมาไหม เดี๋ยวไม่
นี่อาบแล้วยังไงจะมีเสน่ห์ผัวรักผัวหลง เขาก็จะบอกอืมส่วนใหญ่
แต่คนที่จะหลงเนี่ยอาจารย์ช้างเนี่ยได้หลงมากกว่า
เพราะว่าเป็นคนเดียวที่ได้เห็นคุณอ้ำใส่ชุดว่ายน้ำในวันนั้น
แล้วก็มีคุณเป้ยอย่างนี้โอ้โหมีคุณหนิงปณิตาอย่างนี้
ชุดว่ายน้ำอ้ำเขาใส่ถ่ายแฟชั่น เห็น ทั้งประเทศ เขาก็อาจจะ อันนี้ อันนี้ใกล้ชิดนะ
แต่เห็นก็บอกว่าหมอช้างก็ต้องคอยหลบไปนั่งตรงอื่นเขาเขิน

นี่ก็จะทำให้ผัวรักผัวหลงหนึ่งกับการที่จะคนไม่มีผัวก็จะได้มีผัวอย่างนี้ใช่ไหม ฉันจะรอดูอีพวก เขาก็ว่าอย่างนั้น
วกที่อยู่ในสระเนี่ย จะรอดู แต่จริงๆบางคนเขาก็
พอดีเนี่ยเป็นวันเกิดของเทพบุเพ
สันนิวาสด้วยก็เลยมีเรื่องความรักนี่ไงคุณแม่ มันขุ ไม่เห็นกระตา พี่มันไม่ได้แปลกหรอก
อย่างคนเขาไหว้พี่หนังพี่ก็ โอ้ยการปาก

เดี๋ยวก่อนรูปปณิโนบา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
คือลูกคงเป็นแต๋วด้วยไง เออประมาณอย่างนั้นนั่นแหละเป็นต้นนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง อ๋อจะได้เข้าใจ
ที่เขาแต่งงานกันเนี่ยสาเหตุอะไรรู้ป่ะ

ห้าร้อยให้หมด ห้าร้อยอะไร ห้าร้อยก็รู้ทั้งประเทศแล้ว
เขาบอกว่าพี่อย่าไปแจกตังค์โคโยตี้ห้าร้อยให้มายืนแก้ผ้าเต้นให้ดู ได้ให้ห้าร้อย ลงข่าว ให้แค่ห้าร้อยเองเออ มันกระจอกมากห้าร้อย เอาแองจี้เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง โอ้โห กระเทย เป็นผู้หญิงแต่ผมสั้นค่ะ อะไรอะไรอะไรแองจี้เป็นทอมแองจี้เป็นทอม เออใช่ เป็นเก้งกวาง ลุกด้วย เอาต่อมาฟังมาฟังผู้ชายกับผู้
ชายคนนี้ เขาดีกว่า เขา บอกว่าที่เขาแต่งงานกันเนี่ยสาเหตุเขาทะเลาะกันหนักมากนะตลอดระยะเวลาที่เขาคบกันมาเจ็ดหรือแปดปีเนี่ยเขาจะ ทะเลาะกันมากจนในที่สุดเนี่ยเขามีความรู้ เอาผู้ชายคนนี้อยากมี ลูกด้วยค่ะ
สึกว่า มันอึดอัดนะจนไม่รู้จะบอกยังไงความรู้สึกเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
มันทำให้เขามีความรู้สึกทรมานมากวูดดี้บอกอย่างนี้นะจนในที่สุดเนี่ยนะเขาคิดว่า

พักหนึ่งแล้วใช่ไหมก็เลยมีคนไปถามพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลนี่คือใครวะ ไปพูดบอก
ว่าแกน่าจะมีลูกนะพี่เปิ้ลนี่ใครเราก็ไม่รู้

เปิ้ลนาคอนใช่ไหมเฮ้ยแกนี้น่าจะมีลูกนะ
เขาก็เลยบอกอย่างนี้บอกว่าเออมันก็น่าจะอยู่เหมือนกันนะนะ
ว่าแล้วตอนนี้เนี่ยจะใช้ไข่ใครดีอะ
ไข่ของวูดดี้หรือว่าไข่ของโอ๊ต
เพราะว่าเวลาจะท้องเนี่ยคือสองคนมันท้องไม่ได้

แล้วก็มดลูกก็ไม่มีใช่ไหมว่าจะท้องยังไง
บอกว่าจะใช้ไข่ไข่ก็เลยคุยกัน
หาคนที่จะมาอุ้มบุญ หาคนบุญ

ผลสรุปเนี่ยเขาก็บอกว่ามีผู้หญิงที่อยู่ใกล้ชิดเรามากที่สุดเลย

ให้พี่แม่อุ้มบุญให้ เออพ่อก็เป็นเพื่อนสนิท
กันไงแล้วเขาก็เลยบอกอย่างนี้บอกว่าเออ
ไหมอะไรอย่างนี้ช่วยมาอุ้มบุญให้เราหน่อยสิ
แล้วบอกว่าเรื่องของแบบว่า

เอาเป็นว่ายัดทั้งสองคนใส่เข้าไปเลย

แต่ตัวฝ่ายคุณกะละแมนี่เขาโอเคด้วยไหมคะ?

พี่ติดแล้วเติม เขาไม่ได้พูดคำนั้น

ตอนนี้เขาคุยกันขำไม่ไหวนะ

ไงเออ แต่พี่เมย์อยู่เวียดนาม

ก็เลยอยากที่จะให้มาอุ้มบุญให้

แต่ก่อนหน้านี้เขาเคยคุยกันอะไรอย่างนี้คำ

ตอนนี้แม่เนี่ยน้องสาวชิ้นนี้เขาอยู่นี่
เวียดนามก็ไปเที่ยวกันนู่นนี่ต่างนานา
นางก็เลยลงไอจีมาบอกว่า

ฉันจะท้องให้ผัวฉัน
นี่กูอยู่เวียดนามเลิกไลน์มาถามกันได้แล้ว

เอาแม่เนี่ยถึงแม้จะเป็นเพื่อนสนิทเนี่ย
ให้แม่มันท้องสงสารมันเหมือนกันนะ

วันหนึ่งมันอาจจะมีก็ได้ใครจะไปรู้
แต่จริงแล้วข้อกฎหมายก็ท้องไม่ได้อยู่แล้ว

คือยังไง ก็สมมติว่ามีน้องสาวอะไรอย่าง สมมติหนุ่มกับพี่ม้าแต่งงานกันอย่างนี้ใช่ไหมฮะต้องมีทะเบียนสมรสนะฮะแล้วเราไม่มี

คนละไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คือสมมติพี่เอาไข่ของพี่
เอาลูกมาเลี้ยงก็แล้วกัน เออไปรับเด็กมาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ
จบ โอเคมาอีกข่าวหนึ่งนะฮะคุณ
กับคุณมากกี้นะครับฉลองครบรอบสองปี
มากกี้ก็บอกว่ารักนี้แข็งแรงมาก เออมีดอกไม้มีอะไรให้ จริง ๆ แล้วเหมือนกับว่าทั้งคู่เนี่ยเพิ่ง

กี้ต่อนะครับ คือตอนนี้เนี่ยนะฮะสองคนนี้เขารักกันมาสองปีแล้วนะ ครับ อืมอืมสองปีค่ะ
ล่าสุดก็มีการไปดินเนอร์ใต้แสงเทียนกันฉลองครบรอบสองปีนะฮะ

กราบแม่ม้ากับหนุ่มกันซวย
สวัสดีค่ะลูก พี่หนิง มีลูกแล้วก็
คุณจะต้องไปเลี้ยงลูกนะตอนเช้าไปส่งลูก
ก็ส่งน้องไปเรียนละมั้ง

ตอนไปส่งลูกทำไมต้องแต่งหน้าไปส่งลูกด้วย

เหรอไม่รู้แองจี้ถามอยู่แองจี้ถามแองจี้ถามสิถามพี่หนิงสิแองจี้ถามสิ

ทำไมต้องแต่งหน้านานนะคะไปส่งน้องนิรินโรงเรียนใกล้ๆนี้เอง อืม

บ้าโอ้โหเอางั้นเลย
หนิงปณิตา นะฮะ
เอามาคุยต่อ คุณป๊อก นะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าคุณป๊อกก็สวีทหวานมากนะฮะแล้วก็มีเป็นดอกไม้ช่อ คุณป๊อกคุณป๊อกกับ มากกี้
โตนะครับเป็นเซอร์ไพรส์ให้นะฮะแล้วก็มีการเอ่อบอกนะครับว่า two years strong อ่าก็ต้องแข็งแรงมั่นคงเป็นธรรมดาแล้วนะนะครับก็ต้อง
คู่นี้สนิทสนมกลมเกลียวกันนะครับว่างเมื่อไหร่ก็เจอกันนะครับ
ส่วนน้องมากกี้นะฮะก็โพสต์รูปนะฮะ
พร้อมขอบคุณหนุ่มป๊อกนะครับบอกว่าแป๊บ

คุณขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะ
ปีนี้ก็เป็นอีกปีนะฮะที่มีความสนุกสนาน

ขอบคุณที่เป็นพี่ที่ดีเพื่อนเมาส์ที่ดี ครูที่ดี พ่อที่ดีอืม

คนรับฟังที่ดีและแฟนที่ดี

จงทำดีแบบนี้ไปอีกยาวนานนะคะพี่ป๊อกกี้ค่ะ
เดินชอบนะนางเปิดเผย น่ารักชอบนะฮะ

คุณป๊อกก็บอกพี่หนุ่มพี่หนุ่มเดี๋ยวผมจะโทรไปบอกเรื่องหุ้นนะ
แกเล่นหุ้นเก่งนะแกเล่น

ระดับแบบจนมาเป็นระดับผู้บริหาร จาก อื ม
พนักงานมาเป็นระดับผู้บริหารเพราะว่าเขาต้องเรียนรู้งานทุกอย่าง ทุกอย่าง

พระพจน์อานนท์บวช
ปากบอกว่าต้องการบวชเพื่อเอาบุญ
แต่หลายสายบอกบวชเพื่อ
ทดแทนบุญที่ประชาชนดูหนังเขา

เดี๋ยวกลับมา เรื่องอะไรอะ

ก่อนคุณพจน์บวชนะครับเมื่อกี้คุณหนิงปณิตาส่งรูปมาให้ดูนะฮะ
เป็นรูปของคุณหนิงเองนะครับกับคุณยุ้ยปา
ป้านี่ แกไปเปิดเผยยูป้าป้า พี่หนุ่ม นี่

แต่ว่าจริงแล้วมีรูปคุณหนิงเขาก็สวยเหมือนกันนะ

โถดู
หนิงส่งมาตอนนี้เนี่ยไม่งามเลยจริงดูพี่หนุ่มทำสิเห็นไหม
ส่งมาด่าผมเลย เออ

แหมแล้วอันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ

ฉันสวย นี่นี่ฉันสวยแม่ม้าสอนฉันว่าเป็นผู้หญิงต้องทำให้ตัวเองดูดีตลอดเวลาไปแล้วถึงแล้วค่ะ

ไปส่งลูกนางก็จะดูข่าวใส่ไข่ไปตลอด

ทะลุร้อยล้านนะครับพร้อมโกนหัวบวชเจ็ดวัน
คุณพจน์อานนท์นะครับพร้อมด้วยโต๊สอัครรัตน์นะครับ
เข้าพิธีอุปสมบทนะฮะที่วัดสะเกดนะครับ
ทำรายได้สูงเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
คือเรื่องของเรื่องคุณพจน์เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดหนึ่งร้อยล้านเนี่ย
เขาจะขอบวชแต่ที่ไหนได้หนังปลาเข้าไปเกือบห้าร้อยล้าน อ่า โอ้โห

เนี่ยนะฮะก็มีการนี่นี่ภาพนะครับนี่คุณพศตอน

เข้าพิธีปลงผมเข้าสู่ใต้ร่มกา สาวพัฒน์ กาสาว พัส
เป็นที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับผู้กับชื่อดังคุณพจน์อานนท์นะครับ
กับนักแสดงหนุ่มคุณโต๊ดนะฮะเมื่อวันที่ สิบห้า กันยาที่ผ่านมานะครับ
ก็เข้าบวชที่วัดสะเกดนะครับ
ทางคุณโต๊ดเนี่ยเปิดเผยนะครับว่าการบวชครั้งนี้เนี่ย
ถือเป็นครั้งแรกแล้วก็จะบวชเป็นเวลาทั้งสิ้นในสิบห้าวันนะครับ ค่ะ
ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับบวชทดแทนคุณพ่อแม่ด้วยนะครับ
รวมไปถึงคนที่เคยมีข่าวในทางลบนะฮะก็เป็นการการขมาเข้าไปด้วยนะครับ
ก็เลยก็ขอเข้ามาเขาแล้วด้วยนะฮะ ก่อนบวชก็มีการไปขอเข้ามา ค่ะ
ทุกอย่างก็น่าจะจบเพราะตอนแรกน้องโต๊ดมีข่าวกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูกไหมฮะที่ที่มีทะเลาะตบตีกันนู่นนี่กันนะฮะ
ก่อนบวชเขาก็ไปขอเข้ามาด้วยนะครับ
คุณพศเองนะฮะได้ฉายาทางธรรมว่าพจน์อานนโท

ไม่ก็ต้องแบบเข้าสู่อย่างนี้เราก็ต้องมีโทรผสมหน่อย
พจน์อานนโทแปลว่าผู้ยินดีในธรรมยินดีจริงหรือเปล่า
และคุณโต๊ดนะฮะได้ฉายาทางธรรมว่าอัคคปัญโยอัคคปัญโย
สาธุ นะครับ ขอให้ได้บุญเยอะๆนะฮะพี่พศครับ ค่ะ
แต่คุณพศโกนผัวแล้วทำไมต้องทำหน้าแอปอย่างนั้นด้วยนะ
เป็นพระแล้วอะ ไม่ทำหน้าอย่างเงี้ยนี่ทำหน้าอย่างเงี้ยฮะ สำรวม สำรวมอยู่ อืมไปไปไปไปเอาอันนี้ดีกว่า
โชว์อนุโมทนาบุญแล้วยังแซวดูสิเมื่อกี้ เอาเอาเอาเอา แซวพระแซวพระแซวพระ
คุณโอปอล์ค่ะก็เพิ่งผ่านวันเกิดของคุณหมอโอ๊คมา หมาดกันเลยเนี่ยนะคะ
ก็อยากจะรู้ว่าคุณโอปอลเขาทำของขวัญวันเกิดอะไรเป็นการเซอร์ไพรส์พี่หมอโอของเรานะคะ
ก็บอกว่ามันเป็นก๊าซสามมิติค่ะ
แล้วก็มีรูปลูกมาเรียงต่อกันเป็นเรื่องราวชีวิต

คือพี่โอปอลเขาบอกว่าแต่ละครั้งเขาเป็นคนที่แบบมุ้งมิ้งมากนะคะ
เป็นคนหวานเป็นคนชอบทำการ์ด

คือเป็นของขวัญที่ให้แล้วแบบว่าเป็นความรู้สึกแทนใจแบบจริง ๆ อาจจะไม่ได้มีราคาอะไรมากมาย แต่ทำด้วยใจจริง ๆทำเองให้ อืม
ทุกครั้ง แต่บังเอิญว่าปีนี้มีลูกๆ เป็นปีที่แบบทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาก็เลยทำได้เป็นแบบการ์ดอันนี้เอามาให้อะนะคะเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้หวานแต่มีหน้าที่เป็นแบบภรรยา
แล้วก็เลี้ยงลูกที่ดีแบบนี้
คนก็ไปถามถึงเรื่องอาการของลูกสาวน้องอลิน
ว่าจะต้องไปผ่าตัดทำบอลลูนเป็นยังไงบ้าง
บอกว่าเดือนตุลานี้น้องอลินก็จะต้องทำบอลลูนหัวใจ

เป็นไปตามแพลนทุกอย่างที่คุณหมอบอก
ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่าน่ากลัว

โอปอลก็บอกว่าพี่หมอโอ๊คบอกว่าอย่ากังวล

ตัวเองก็กังวลแล้วเขาบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ จริงคือผม

ก็ยังเหมือนหัวใจรั่วอะไรอย่างนี้

อะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวมันก็จัดจัดการของมันเองเลยทีเดียวเชียว นะครับ

ชาวบางใหญ่หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียง

ไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่หกค่ะ
เราจะมีคอนเสิร์ตของหนุ่มแดนส์ฮั่น
ฮั่นนะฮะอิสริยะนะฮะ
เป็นศิลปินรุ่นน้องนะ

เงินล้านสตางค์ก็คือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ
กับช่วงร้องได้ให้ล้านสัญจรฮะ ที่ไหนฮะ
นี่ไงที่นี่เซ็นทรัลพราซ่าเวสเกจชั้นสี่

เวลาบ่ายสามโมงคุณผู้ชมรีบไปด่วนเลย

สามารถเอาพวกเราห้าคนไปได้นะข่าวใส่ไข่

เมื่อกี้พูดว่าห้าคนพี่หนุ่มค่ะ เอาไปไป

นะครับ อ้าวโอเค เดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเช้าข่าวชัดโซเชียล ได้ค่ะ
ติดตามประเด็นข่าวแบบเจาะลึกนะฮะ
ใช่ทั้งคุณมิ้นแล้วก็คุณมิ้วด้วยนะคะ
นี้รออยู่แล้วนะครับวันนี้เราสามคนลาไปก่อน

วันนี้ขอให้รวยขอให้รวยเฮง